ทุกวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมของทุกปีหลายหน่วยงานจะจัดงานรำลึกถึงเหตุการณ์สึนามิในประเทศไทย
ซึ่งเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ และวันนี้นะคะประชาชนในจังหวัดพังงาได้จัดงานร่วมรำลึกถึง สิบเอ็ด ปีเหตุการณ์สึนามิ
โดยมีการนำดอกไม้ไปวางไว้ที่กำแพงอนุสรณ์สถานนะคะ เช่นเดียวกับที่จังหวัดกระบี่
มีการดำน้ำลงไปวางพวงมาลาที่อนุสรใต้น้ำ
ค่ะ นายพินิจบุญเลิศผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่และประชาชนร่วมทำพิธีทางศาสนา
โดยมีญาติผู้เสียชีวิตทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ทยอยเดินทางไปร่วมงานรำลึก สิบเอ็ด ปีภัยพิบัติซึนามิ
และมีการดำน้ำลงไปวางพวงมาลาที่อนุสรณ์ใต้น้ำหน้าอ่าวต้นไทรค่ะ
นางบีอาช่างเรืออายุ ห้าสิบแปด ปีบอกนะคะว่าเดินทางไปเพื่อรำลึกถึงเพื่อนญาติที่เสียชีวิต
และยังจำเหตุการณ์ดังกล่าวได้ โดยเฉพาะร่างของผู้เสียชีวิตจำนวนมากค่ะ
ด้านนายเถลิงศักดิ์ภูวยานพงศ์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกล่าวว่า
หอแจ้งเตือนภัยพิบัติทั้ง สามสิบสอง หอ ติดตั้งกระจายตามสถานที่เสี่ยงภัยอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานครบทุกหอค่ะ
ส่วนป้ายบอกเส้นทางหลบหนีอยู่ระหว่างการรองงบประมาณซ่อมบำรุงและเพิ่มจำนวนในบางจุด
เช่นเดียวกับที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ นายมาสุดะโคจิ เลขานุการเอกและกงสุลสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย
ทำพิธีทางศาสนาแบบญี่ปุ่นเพื่อรำลึกถึงผู้เสียชีวิต
และร่วมวางดอกไม้สีขาวบริเวณอนุสรณ์สถานมหันตภัยคลื่นยักษ์ซึนามิ
ที่บริเวณโรงแรมสันวิงในอำเภอกระทู้

ส่วนนายมานิดเพียรทองนายอำเภอตะกัวป่า
พร้อมด้วยประชาชนบ้านน้ำเค็มในอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาร่วมงานรำลึก
ที่สวนอนุสรซึนามิบ้านน้ำเข็มเพื่อรำลึกถึงผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าว
ที่ทำให้ชาวบ้านเสียชีวิตและศูนย์หายจำนวนมากค่ะ
โดยมีพิธีกรรมทางศาสนาทั้งสามศาสนา
คือศาสนาพุทธอิสลามและคริสต์ค่ะ
พร้อมมีการนำดอกไม้ไปวางไว้ที่กำแพงอนุสรสถาน
และร่วมกันวางช่อดอกกุหลาบสีขาวที่หน้ารูปของคุณพุ่ม
กระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีพร้อมยืนไว้อาลัยแก่ผู้ล่วงลับค่ะ